ไปทานอาหารราคาบ้านแต่รสชาติแบบระดับพัฒนาคารเลยค่ะคุณค่ะ
ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าอร่อยเด็ดกินกันแบบฟินในราคาหกสิบบาทจ้า
จังหวัดสุรินทร์ไปกันเลย
นี่คุณดูเมนูคือจานใหญ่มากเมนูน่ากินมาก
เมนูแบบนี้มาจากร้านอาหารครัวกุ๊กสุดใจของนายเกียรติศักดิ์หนูหนุน
อยู่ที่บ้านตาแก่นะคะตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เขางัดไอเดียเจ๋งกลยุทธ์เด็ดมาแบบทำการตลาดนี่แหละ
ด้วยการเนรมิตเมนูบ้านออกมาจนขายดิบขายดี
โดยเฉพาะแกงคั่วหอยขมและต้มยำปลาใส่ใบอีออม
ลูกค้าใครมาก็จะต้องสั่งเป็นประจำทุกวันเลย
และยังมีน้ำพริกปลาสดน้ำพริกอ่องผัดเผ็ดกบ
และอาหารพื้นบ้านอีกหลากหลายเมนู
แต่เมนูทั่วไปเนี่ยก็ยังมีอย่างเช่นพวกปลาลุยสวนอะไรแบบนี้
รับรองเลยว่ารสชาติระดับพัฒนาคารทุกจานแน่นอนค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่มีความพิเศษก็คือเขาดึงตัวกุ๊กระดับพัฒนาคาร
ปรุงอาหารที่ร้านเองเลยและก็จะเน้นเรื่องวัตถุดิบที่สดใหม่
เพราะฉะนั้นการันตีเรื่องของรสชาติได้เลยว่าอร่อยจนกระเพาะ
ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะคุณ
นี่ปลาช่อนปลาอะไรก็ว่ากันไปลุยสวนลุยป่า
ดงดิบอเมซอนก็ มันไม่ถึงขนาดนั้น
คือแบบคุณค่ะราคาเนี่ยเริ่มต้นที่หกสิบบาทมันถูกมากนะ ยังไม่หมดนะ ใช่แล้ว
มีการนำศิลปินพื้นบ้านชื่อดังของจังหวัดอย่างโกยวรมันมาขับกล่อมเพลงให้ฟังทุกวัน
ลูกค้านี่แน่นร้านไปหมดเลยอาหารดีดนตรีเด็ดนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดมากกว่านี้อีกหรือเปล่า
ครับ ก็จะเป็นอาหารรสชาติอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพง
ราคาแบบพื้นนะครับ
ราคานี้แบบพื้นจริงคุณผู้ชมเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะคะ
ก็สามารถไปลองลิ้มชิมความอร่อยของร้านนี้กันได้แล้ว

ก็มาได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามโมงของทุกวันค่ะ
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าทุ่ม
แต่อย่างที่บอกว่าดนตรีมี สิบเอ็ดโมงถึงสามโมง
ที่สำคัญรับจัดโต๊ะจีนด้วยนะ
สำหรับร้านนี้ใครสนใจจะไปชิมอาหารพื้นบ้านรสชาติพัฒนาคาร
หรือจะติดต่อสั่งโต๊ะจีน
เราให้หมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติดต่อไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ